คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยดูหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่อยากที่จะบอกว่าเป็นเพราะกัญชาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวคุณฟังข่าวนี้เองแล้วกัน
ว่ามันใช่ไหมจริงแล้วคือยังไงเห็นรถแอมบูแลนซ์รถพยาบาลด้านหลังไหม
และเห็นผู้ชายคนนี้ไหมฮะ ค่ะเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาไปก่อเหตุ
ไปเอารถเนี่ยรถพยาบาลมาแล้วเท่านั้นไม่พอนะ ครับ อืม
ป่วนถึงในปั๊มน้ำมันเขากำลังเติมน้ำมันอยู่ก็ไปป่วน
แล้วก็ขับรถคันที่ขโมยมาเนี่ย ไปชนรถชาวบ้านอีก ครับ
ดูตอนที่พยายามจะควบคุมตัวหน่อยค่ะ มันไม่มีใครทำอะไรแน่นอน
ไม่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ไม่มีใคร ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีใครทำ
แต่ว่าต้องต้องไประงับระงับอารมณ์เขาเฉยๆ ไม่มีใครทำอะไร เนาะ ไม่มีใครทำร้ายเลยเรา ไป
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ถ้า
อ่านี่เอาตอนจบมาให้ดูก่อนเลยว่าสามารถควบคุมตัวได้แต่ต้องไปดูหน่อยวีรกรรมของเขาก่อนถูกควบคุมตัวเนี่ยเป็นยังไงค่ะ
เยอะ กว่าที่จะควบคุมตัวได้เนี่ยโอ้โหตั้งแต่ไปขโมยรถไปป่วนในปั๊มขับไปชนรถชาวบ้านครับ
แต่อันนี้ที่ให้ดูตำรวจสนราชบุรณะนะคะ ไปจับตัวผู้ชายคนนี้นายเจรศักดิ์คงมาอายุ ยี่สิบเอ็ด เองค่ะคุณผู้ชม
แล้วของกลางก็คืออะไรรถพยาบาลที่ขโมยมาแหละเป็นของโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์หนึ่งนะคะ
สุขสวัสดิ์อินเตอร์นะคะ ไปจับตัวได้เนี่ยที่ท้ายซอยประชาอุทิศ สี่สิบเอ็ด แถวๆทุ่ง ครุค่ะครับ
แล้วถามว่าทำไมต้องมาจับล่ะ เออต้องมาจับตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือเขาขับรถพยาบาลมาเฉียวมาชนรถชาวบ้านเขา ใช่
ชาวบ้านเขาเสียหายตรงนี้ชาวบ้านแจ้งตำรวจฮะตำรวจก็เลยมาควบคุมตัวไว้ได้
ใช่แต่ทีนี้ญาติบอกกับตำรวจแล้วนะคุณตำรวจคุณตำรวจเอาไว้ที่สอนอเลย
ฝากไว้ก่อนละกันเหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวต้องรอ
ประสานกับทางโรงพยาบาลด้วย แล้วก็นำตัวของนายเจียรศักดิ์เนี่ยครับ
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะคะ ทีนี้คุณผู้ชม ช่วงค่ำเมื่อวาน
ตอนที่พนักงานขับรถพยาบาลของโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์
เขาขับรถมามาที่โรงพักนี้เนี่ยนะปรากฏว่าตัวนายจิรศักดิ์เนี่ย
เขาขึ้นไปขับรถพยาบาลเลยเนี่ย ครับ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไปอยู่โรงพัก
รู้ไหมคุณคือย้อนกลับไปก่อนย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
ค่ะ นายจีรศักดิ์ซึ่งจริงก็อยู่บ้านของเขาแหละ เสพกัญชาไง
นายจีรศักดิ์เสพกัญชามาก่อนหน้านี้ สองสาม วัน
และอยู่มีอาการหลอนหาว่ามีคนจะมาทำร้ายเขา
อยู่บ้านไม่ปลอดภัยขอให้ญาติพาเขาไปส่งที่ไหนก็ได้
ตัวเขาเองนะโทรไปหาตำรวจเองบอกให้ตำรวจพาเขามาที่คุกหน่อย
ทีนี้ตำรวจก็เลยพาเขามาที่สนราชบุรณะ
คืนแรกนะก็อยู่ในห้องขังอย่างปกติสุข
แต่คืนที่สองก็คือเมื่อคืนนี้ ต้องนำตัวผู้ชายคนนี้เตรียมทำเอกสาร
เพื่อจะไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาก็คือดูแลเรื่องของอาการป่วยจิตนะครับ
ผู้ชายคนนี้มาเดินอยู่หน้าสอนอราชบุรณะ
ปรากฏว่ามาเจอรถพยาบาลของโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์อินเตอร์อยู่ที่หน้าสอนอพอดี
ก็นี่ไงคือเขาขับมาทำธุระที่โรงพักนี่แหละค่ะมันเป็นจังหวะประจวบเหมาะกันพอดี
ทีนี้พอเจอปั๊บเนี่ยจีรศักดิ์ก็เลยขึ้นไปขับรถพยาบาลเลย
แล้วหนีออกจากโรงพักอะไปไหนอะไปทางโน้นทางประชาอุทิศนั่นนะคะ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูต่อว่าพอขโมยรถพยาบาลมาแล้วปั๊บ
เข้าไปที่ปั๊มค่ะ ที่ปั๊มน้ำมันพีทีสาขาถนนประชาอุทิศ ครับ
ดูวงจรปิดหน่อยฮะดูวงจรปิดหน่อยนะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่ให้ดูเลยค่ะเห็นจังหวะนี้ไหมคือรถพยาบาลนี้
ตัวนายเจรศักดิ์อยู่บนรถนะแล้วปรากฏว่าเขาไปป่วน
คือพนักงานปั๊มก็กำลังเติมน้ำมันให้กับรถคันอื่นอยู่
พนักงานปั๊มก็คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
เพราะขับรถฉุกเฉินมา แต่จริงๆเขาไม่ใช่ ใช่
แล้วเขามาป่วนแบบนี้คุณทำอะไรก่อนฮะ ดึงหัวจ่ายไหมเนี่ย
ดึงหัวจ่ายที่กำลังเติมให้กับรถคันอื่นอยู่อะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะ เดี๋ยวดูนะมีจังหวะกระโดดขึ้นกระบะของชาวบ้านอะ ครับ
ตอนแรกเหมือนจะไปเปิดประตูรถคันนี้นะ
แต่ว่ารถคันนี้เขาล็อกได้ทันนี่พนักงานผู้หญิงก็ตกออกตกใจเอ๊ะทำอะไรคะคุณ
นึกว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลทำอะไรสุดท้ายเขากระโดด
ขึ้นไปท้ายกระบะเพราะอะไรบอกว่าให้ช่วยหน่อยช่วยพาไปหาพ่อหน่อย อืม
แต่ทีนี้ไม่มีใครสนใจค่ะ
ครับรถกระบะคันนี้ก็ไม่กล้าขับออกไปจากปั๊ม

แล้วสุดท้ายนายเจรศักดิ์ก็เลยขึ้นรถพยาบาลที่ขโมยมานั่นแหละ
แล้วก็ขับไปในซอยประชาอุทิศ สี่สิบเอ็ด
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมันมันต้องค่อยเล่า
จริงอยากให้ดูคลิปวงจรปิดเกือบทั้งหมดนะ

เมื่อกี้เขาพยายามขึ้นหลังรถกระบะเสร็จแล้วใช่ไหม
นี่ลงมาเนี่ยก็มาตีกับพนักงานปั๊มอีก
เรามีไหมวงจรปิดน่ะมีไหมฮะ
จริงต้องไล่วงจรปิดทั้งหมดนะคุณนะ

ผลักพนักงานปั๊มที่พนักงานผู้หญิงเขาพยายามเรียกให้มาช่วย
อยู่ก็ผลักเขาพนักงานปั๊มผู้ชายเนี่ยก็บอกโอ้โหกูก็ไม่ไหวแล้ว
เกือบเข้าไปชกแล้วนะฮะแต่ว่าพนักงานปั๊มผู้หญิงก็แยกเอาไว้
หลังจากนั้นเขาก็ไปขึ้นท้ายรถกระบะพอขึ้นท้ายรถกระบะได้
เขาก็ลงพอลงเสร็จก็ไปขึ้นรถพยาบาลแล้วขับออกไป
ถ้าดูกล้องวงจรปิดต้องดูให้ครบนะฮะ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรค่ะอยู่ดีเขาก็เอารถไปจอดตรงนู้นเสร็จ
แล้วก็เขามากระชากหัวใจแล้วก็ทิ้งหัวใจไว้ตรงนั้น
แล้วก็จะไปขึ้นรถลูกค้าลูกค้าไม่ขึ้นลูกค้าหรอกก็เลยไปเรียกน้องเขามาช่วยว่าทำไมเขามาช้ากว่าแต่นี้ใช่ไหมแล้วก็เขา
จะมีเรื่องกันก็เลยดึงน้องเขาออกไปกลัวว่าถ้าเขามีมีดหรือมีอะไรก็เลยถามเขาว่าเนี้ย

นะฮะพนักงานปั๊มผู้หญิงที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ส่วนเราก็ไปสัมภาษณ์พนักงานปั๊มผู้ชายมาด้วย
พนักงานปั๊มผู้ชายบอกโหตอนนั้นนะผมก็ไม่รู้
ผมแค่เข้าไปดูหัวจ่ายเท่านั้นเองว่ามันหลุดหรือมันอะไร
ปรากฏผู้ชายคนนี้มาผลักอกผมผมก็เกือบจะหึ่มแล้ว
ส่วนนี้ไม่ใช่ใครนะฮะนี่คือญาติของผู้ก่อเหตุ
ญาติบอกแบบนี้นะครับบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปทำงานที่ศูนย์กัญชาแถวบางแคร์เมื่อประมาณสามเดือนก่อน
ซึ่งไปทำงานปกตินะก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
พอกลับมาบ้านช่วง สามสี่ วันก่อนนี่แหละเริ่มมีอาการแปลกฮะ
แล้วก็อยู่ที่บ้านบอกอยู่ไม่ได้ไม่ปลอดภัย
คืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมโทรหาตำรวจเอง
ขอให้ตำรวจมารับพาไปนอนคุกก่อนเพราะว่าปลอดภัยกว่า
ตำรวจมารับมานอนห้องขังหนึ่งคืนนะครับ
พอเช้าตำรวจก็ทำเรื่องจะส่งโรงพยาบาลบ้านสมเด็จ
ปรากฏว่าปล่อยพี่ชายของเขาออกมาเดินอยู่ข้างนอกนิดนึง
ออกมาเดินพักแป๊บหนึ่งปรากฏว่า ขโมยรถพยาบาล
ออกมาปั่นป่วนแบบนี้นะครับ
เมื่อคืนโทรหาตำรวจเองให้มารับตัวเขามาสอนอ
มันบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาก็ไปคุย
ตอนแรกเขาจะให้อยู่ แต่มันไม่อยู่เอง
บอกว่าอยู่ถ้าถ้าให้ผมอยู่นี่ผมไปอยู่กับไปนอนคุกดีกว่าครับ
คือตำรวจคุยว่าแบบให้อยู่บ้าน
แม่แม่เขาก็เลยต้องให้มานอนนี่สงบสติอารมณ์ แต่พ อืม อืม
นอนอยู่นี่ปุ๊บ ก็เนี่ยเป็นวันนี้
ก่อนหน้านี้เขาเป็นอาการอย่างนี้ไหมก่อนหน้าที่ทำงานแล้วก็
ไม่เคยเป็นเลย ไม่เคยเป็นเลย
พอไปทำงานที่นี่แล้วเริ่มเริ่มมีอาการ
คุณผู้ชมฮะก็ต้องควบคุมตัวไว้แหละ
ทีนี้ก็ต้องส่งโรงพยาบาลในการดูแลเลยนะครับ
ว่ามีอาการจิตเวทหรือว่าจากการเสพกัญชาหรือเปล่านะครับ
เบื้องต้นทางโรงพยาบาลซึ่งเป็นเจ้าของรถ
ไม่ได้ว่าอะไรนะคุณนะไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะฮะ
ก็แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนื่องจากได้รถพยาบาลคืนมานะครับ
อาจจะเสียหายบ้างเพราะว่าขับไปชนคุณ

ชนรถของชาวบ้านส่วนชาวบ้านนะตอนที่รถคันนี้มาชน
ก็นึกว่าเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลขับมาชนไม่เป็นไร
คงรับผิดชอบได้สุดท้ายไม่ใช่เป็นคนเมาป่วนแบบนี้นะครับ
ไม่ค่อยเห็นข่าวแบบนี้นะไปขโมยรถพยาบาลของโรงพยาบาล
เพราะปกติขโมยมอเตอร์ไซค์ขโมยรถชาวบ้านไง